วันนี้เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราชธานีหน่อยนะฮะ
ที่นี่เนี่ยดูแลแล้วก็รักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่
ปรากฏว่าวันนี้แทงกันเจ็บซะแล้วนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของโรงพยาบาล

แทงเขาเสร็จเนี่ยปีนหนีขึ้นไปบนหลังคา
บอกว่ากลัวว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาจะตามมาทำร้ายผม
แล้วดูนี่ฮะ คือทางตำรวจสพขุนทะเลก็ต้องมา
สุดท้ายนายคนนี้เนี่ยยอมปีนลงมา
ค่ะ นี่นะฮะหลังจากขึ้นไป

วุธแล้วก็สไลด์ตัวลงมานี่นี่ ปึ๊บลงมานี่โอ้โหนี่ คือบอกว่า กลัวฝั่งคู่กรณีที่มีหลายคนเนี่ย
จะมารุมทำร้ายผมค่ะแทงเขาแล้วเลยปีนขึ้นไปอยู่ข้างบน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวไปแล้วครับทุกผู้ชมครับคืออาวุธที่มีเนี่ย
กันไกลนะทั้งมีดทำครัวขนาดเล็ก มีแปลงสีฟันด้วย
ดัดแปลงเป็นอาวุธมันมีปลายไงใช่ไหมปลายแหลมอ่ะอ่านี่ฮะ
ก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็ใส่กางกงกางเกงนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคนที่บาดเจ็บเนี่ยคือตัวของคนก่อเหตุเนี่ยเขาอายุสามสิบนะ
คนบาดเจ็บที่ไปแทงเขาเนี่ยเป็นชายวัยสิบแปดปีนะ
ถูกแทงเข้าชายโครงด้านขวานะครับ ทางข้างหลังนะฮะ
ก็ท่งเอาตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บนะครับแต่นี่เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าหมดเลยนะ นะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนของคนเจ็บอีกสามคนนะครับที่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องคุมตัวไปกันก่อนนะ
ก่อนอื่นก็คือคนเจ็บน่ะเอาไปรักษานะก็ต้องรักษาแบบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วย
มีบาดแผลถูกแทงด้วยนะครับส่วนคนก่อเหตุกับเพื่อนคนเจ็บอีกสามคนเนี่ย
ถือว่าเป็นฝ่ายก่อเหตุกันทั้งหมดเนี่ยก็เอาไปกักตัวไว้อีกจุดหนึ่ง
ให้อยู่โรงพยาบาลที่รักษาโควิดไม่ได้ต้องไปแต่ก็ต้องไปกักตัวนะ
เพราะว่าเขาติดโควิดยังรักษาไม่หายกัน
ผู้ที่ก่อเหตุ ผู้ชายวัยสามสิบปีคนนี้นะครับ
บอกว่าเขาอ้างว่าตอนกลางวันเนี่ยเขากำลังรับข้าวกล่องอยู่
ฝั่งของคนเจ็บมาหยิบข้าวกล่องไปเยอะเหลือเกิน
เขาก็เลยเข้าไปเตือนประมาณว่าโอ้โหเหลือไว้ให้คนอื่นบ้างสินะ
อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจไปเรียกพวกมาแล้วจะมารุมเขา
ก็เลยไปคว้ามีดกับกันไกลที่วางอยู่แถวนั้นเนี่ยแทงใส่เข้าไป
แล้วก็หนีขึ้นไปบนระเบียงชั้นสามเพราะกลัวว่าจะถูกกลุ่มเพื่อนคนเจ็บ

ตำรวจบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีนั่นแหละฮะ

คนไปแทงเขานะครับหรือว่าอีกฝั่งนึงอาจจะกล่าวหาอะไรก็ว่ากันไป
แต่ก่อนอื่นต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วันก่อนนะ
มาดูว่าเอออาการเป็นยังไงพ้นจากเรื่องของโควิดหรือยัง
หรือต้องไปรักษาต่อนะเรื่องดำเนินคดีเนี่ยเดี๋ยว
ที่วันนี้ก็ต้องมาดูเหตุการณ์ด้วยนะฮะบอกว่าเดี๋ยวก็คงต้องไปเน้นย้ำสำหรับใน
ฝั่งของเจ้าหน้าที่นะ เรื่องของอาวงอาวุธอะไรต่าง
คือเอาละทางศูนย์รักษาหรือว่ากักตัวโควิด เจ้าหน้าที่เขาก็ระวังเรื่องไม่ให้มี
อาวุธอย่างเต็มที่อยู่แล้ว คนเข้ามารักษาคนเข้ามากักตัวก็ต้องไม่มีอาวุธเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีข้าวของที่วางเอาไว้แล้วก็ถูกหยิบฉวยไปได้
ใช่ค่ะเห็นบอกกันไกลก็เป็นของเจ้าหน้าที่ อย่างแปรงสีฟันทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ดันไปดัดแปลงทำเป็นอาวุธ ใช่
มีดเขาก็เอาไว้ตัดของกันไกลไว้ตัดของเนี่ยบางทีพอทะเลาะกันก็หยิบไปใช้เลย นะคะ